แต่ที่ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมเรื่องของความสนุกเรามีจัดให้อยู่แล้ว
และที่สัญญงสัญญากันเอาไว้ตั้งแต่ในช่วงต้นเบรก
ที่พาไปที่เกาะคำชโนธจังหวัดอุดรธานี

คุณผู้ชมอันนี้ไลน์มาเยอะ

คุณชนะเมื่อไหร่จะให้ดูขันน้ำมนต์ที่คำชโนธ

หน้าค่าตาของพิธีกรรมล่าสุดที่เขาทำกัน

น้ำตาเทียนที่หยดลงไปโค้งไปโค้งมา

แน่นอนล่ะครับเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคเขาก็ไปดู
เพื่อที่จะพินิษฐ์พิจารณาว่ามันเป็นเลขอะไรกันหนอ

เขาก็ตีกันไปชาวบ้านเขาว่ากันนะ
ผมไม่ได้เป็นคนพูดค่ะชาวบ้านเขาก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่า
พอดูปั๊บแวบเดียวรู้เลย เลขหนึ่งศูนย์แน่ๆ รู้ว่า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
งั้นก็ต้องเช็คสิ แม่ แซวเล่นแซวเล่น
เขาบอกว่าหกหกจริงก็ว่ากันไปมันเป็นความเชื่อของชาวบ้าน
แล้วผมก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งเป๊ะว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมครับ
และถ้าเกิดใครมีจักรยาน ปั่นไปเลยให้ไวตอนนี้ จักรยาน ทำยังไงคะ
ใช้จักรยานปั่นไปชมได้เลย ใช่ปั่นไปชมแผงลอตเตอรี่ได้เลย
คุณผู้ชมก็ถึงบอกว่ารายการเราเนี่ยไร้สาระ แต่มีสาระ